มีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีครอบครองยาเสพติดนะครับ
ก็คือมียาบ้านะครับตำรวจไปตรวจค้นแล้วก็เจอนะฮะ
ก็ถูกควบคุมตัวไปที่สพพบพระจังหวัดตากนะครับ
คือระหว่างที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา

แล้วช่วงทำเรื่องประกงประกันตัวสู้คดีเนี่ย
เขาก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปวีดีโอ
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมว่าเขาถูกยัดยาบ้า
แล้วก็แจ้งข้อหาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจ
อัดเนี่ยในห้องควบคุมตัวของสถานีตำรวจเลยนะอืม
เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับคลิปที่เขาได้บันทึกเอาไว้นะครับ
คือทางฝั่งตำรวจเนี่ยเขามีคำชี้แจงด้วย
เดี๋ยวเราจะให้ฟังทางฝั่งตำรวจด้วยนะครับ
แต่ว่าฟังในมุมของผู้ชายคนนี้ก่อนนะครับ
เขาได้อัดคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายนัฐกฤษสัตยากุลรุ่งโรศอายุยี่สิบเอ็ดปี
ได้โพสต์คลิปแล้วก็ข้อความขอความเป็นธรรมนะครับ
โดยบันทึกวีดีโอเอาไว้ในช่วงที่อยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของสพพบพระจังหวัดตากนะครับ
ช่วงระหว่างการทำเรื่องรอประกันตัวเขาก็อัดคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ
ตอนนั้นก็คงให้ใช้มือถงมือถืออะไรได้แล้วนะครับ
เล่าเหตุการณ์บอกว่าขณะที่อยู่ในห้องควบคุมตัวสพพบพระจังหวัดตากเนี่ย
ตนเนี่ยมาอยู่ที่นี่เพราะถูกตำรวจจับยาบ้าสามเม็ด
แต่ยืนยันว่ายาบ้านั้นไม่ใช่ของตัวเอง
พร้อมกับเล่าอีกว่าถูกตำรวจทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
ตาซ้ายเขียวช้ำข้างหลังก็ช้ำมีแผลที่บริเวณมือด้วย
นายนัฐกฤษยืนยันว่าตัวเขาเป็นคนบริสุทธิ์
และอยากเดินหน้าขอความเป็นธรรมแต่ไม่รู้จะไปร้องทุกข์ที่ไหน
ก็เลยโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊คเพื่อขอความเป็นธรรม
แล้วนี่ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตามไปหาเขา
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวมันเป็นมายังไง
นายนัฐกฤษก็พาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็บาดแผลต่างๆตามร่างกาย พร้อมกับเล่าให้ฟังว่า
ขณะที่ตนกำลังเดินทางกลับจากไปหาเพื่อนสาวต่างหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็มาเจอกับผู้ชายสองคนยืนอยู่กลางถนนใช้ไฟฉายเรียกให้หยุด
ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์มานะครับ ทั้งสองคนก็มาช่วยกันจับตัวเขาใส่กุญแจมือ
แล้วก็มีชายอีกคนนึงที่ซุ่มอยู่ข้างถนนออกมาแล้วก็ร่วมกันรุมทำร้าย
จนตนได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นก็พาไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
แต่ไม่พบ ปัสสาวะไม่มีสารเสพติดแต่ตำรวจกลับบอกว่า
เขาเนี่ยมียาบ้าอยู่สามเม็ดอยู่ที่ข้างรถ แล้วก็ควบคุมตัวมา ที่ป้อมตำรวจนะฮะ
ป้อมตำรวจกิโลเมตรที่สี่สิบแปดนะครับของพื้นที่พบพระจังหวัดตาก
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพพบพระ
ดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดให้โทษไว้ในความครอบครอง
ถูกขังอยู่ในห้องควบคุมตัวสองคืนก่อนญาติจะมาประกันตัวเพื่อสู้คดี
ก็ ผมผมจะเอาผมของไว้นอกผมจะวางบนรถนะผมวางบนรถปุ๊บผมจะเอา
ผมโดนปล้ำตรงนี้ผมแล้วอีกคนนึงก็วิ่งจากไหนไม่รู้มาสามคนมาปล้ำผมตรงนี้
แล้วก็ทุบตีผมตาบวมหมดแล้ว แล้วผมก็ แล้วเขาก็ใส่กุญแจมือผมเลย
โดยไม่ไม่เจออะไรเลยฮะ พระก็แล้วก็เอาผมขึ้นมาบนถนนแล้วก็ให้ผมนอนบนถนน
แล้วก็สักแป๊บนึงเขาก็เรียกรถรถมารับผมไปที่ตู้สี่สิบแปด
พอไปตรวจฉี่เสร็จไม่มีอะไรก็พาผมไปล็อกไว้กับเก้าอี้
สักพักมันก็เอามาแล้วก็บอกว่าเป็นของผม
เขาก็เลยจับ ขังเลย เขาก็เลย จับขังเลยผมผมเป็นผู้ต้องหาเลยทันทีเลย
ซึ่งเป็นพ่อของนายธนกฤษนะครับ
บอกว่าลูกชายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพนานครั้งจะกลับบ้าน
ที่กลับบ้านวันนี้ก็คือมาคัดเลือกทหารด้วยนะฮะช่วงสงครานนะครับ
ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายเพราะมั่นใจว่าถูกตำรวจทำร้าย
และยัดข้อหาเรื่องยาเสพติดอย่างแน่นอนโดยพร้อมจะสู้คดีจนถึงที่สุด
แล้วก็เขาเอายาบ้ายัดใส่ให้เขาครับ รู้สึกเสียใจครับเสียใจมากว่าทำไมถึงทำกับลูกผมอยากจะเดินหน้าขอความเป็นธรรมต่อไป อ่า
คืนนี้คือในมุมของคนที่เขาถูกจับนะ
เดี๋ยวฟังในมุมของตำรวจนะครับตำรวจนี่เขาก็มีคำชี้แจงออกมา
หลังจากที่คลิปนี้โอ้โหเผยแพร่ไปโพสต์ไปมันเสียหายนะคุณเขียนมาสอน ตำรวจ
ต้องชี้แจงแหละว่าตกลงยังไงยัดยาไหมทำร้ายเขาไหม
ใช่นะครับพันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ใสมักคานะครับท่านเป็นภูมิกับการสพพบพระ
บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าได้รับรายงานจากตำรวจทั้งสามนายแล้วนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งจากสายว่าจะมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อยาบ้า ก็เลยไปดักซุ่มอยู่ที่บริเวณดังกล่าว
ผ่านมาพอดีก็เลยขอตรวจค้น พอตอนที่ให้จอดรถเนี่ยตำรวจบอกว่าเห็นนายณัฐกฤตโยนยาเสพติดทิ้งข้างทางครับ
ไปตรวจสอบสิ่งที่โยนทิ้งข้างทางเป็นยาบ้าสามเม็ด
ก็เลยควบคุมตัวนายนัฐกิจแต่ว่านายนัฐกิจนั้นขัดขืน
ก็เลยมีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจนนายนัฐกฤษได้รับบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย
ขณะที่พลตำรวจรีปริญญา วิสิตดากุลนะครับ
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตาก
บอกว่าเรื่องนี้ก็ได้รับรายงานจากภูมิกับการสพพบพระแล้ว
ยืนยันว่าผู้ต้องหามียาบ้าไว้ในความครอบครองจริง
แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าผู้ต้องหาจะบอกว่าตำรวจยัดยาบ้า

ตำรวจก็เลยบอกว่าแล้วจะยัดทำไมถ้าแบบ
ใช่ตำรวจก็พาไปดำเนินคดีแจ้งข้อหาตามปกติ
เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุจำเป็นที่ตำรวจจะต้องยัดยาบ้า
และที่สำคัญก็คือการเป็นตำรวจนั้นตำรวจก็ไม่สามารถมียาบ้าไว้ในความครอบครองอยู่แล้ว
จากตำรวจที่นอกรีดจริงทำผิดกฎหมายจริง
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่ไปเจอวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วมียาบ้า
แล้วก็โยนทิ้งข้างทางก็เลยจับมาควบคุมตัวดำเนินคดี

ที่เหลือก็เขาก็คงต้องสู้กันทางคดีความกันต่อไป ใช่